แต่สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ดีครับคุณผู้ชมครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้โอ้โหงัดมาตรการเร่ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดยะลานะครับ
ติดเชื้อวันนี้เนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบห้ารายเป็นอันดับสองของประเทศน่ะ
สาเหตุหลักมาจากการร่วมกิจกรรมในชุมชน

เอาอุปกรณ์ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่าง
บ้านเรือนของประชาชนตลอดจนอาคารอเนกประสงค์
มัศยิตแล้วก็พื้นที่ประกอบพิธีละหมาดวันศุกร์
มาดูกราฟิกนะครับที่เราสรุปมานะครับ
สถานการณ์ย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่แปดนะครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยภาคใต้พบว่ามีสี่จังหวัดที่ต้องจับตา
เพราะว่ายอดสูงทั้งนั้นเลย
ยะลามีผู้ติดเชื้อ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ราย สงขลา ห้าร้อยเก้าสิบหก ราย
ปัตตานี สี่ร้อยหกสิบแปด ราย และนราธิวาส ห้าร้อยสี่สิบห้า ราย
อีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังจับตานครศรีธรรมราชครับ
พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันเดียว ห้าร้อยสิบ รายนะครับ
ขณะที่ผู้ติดเชื้อในรอบ หนึ่ง สัปดาห์มีทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ด รายครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดในนครศรีธรรมราชเนี่ยมันทำให้เกิดความหวั่นวิตกนะครับ
แล้วก็ครอบครัวผู้ติดเชื้อมีผู้เสียชีวิตจำนวนสูงสุด
ทำลายสถิติสองวันคือเสียชีวิตสิบแปดรายนะฮะเยอะนะครับนะครับ
คือรายได้นะฮะก็มีการทยอยส่งเข้าเตาเผา
ขออภัยนะฮะมีการส่งศพเข้าเตาเผานะครับที่วัดบุญนารอบ
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยเปิดให้มีการชาปนกิจโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสั่งการให้กันพื้นที่อาคาร
ในบริเวณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นสถานที่คัดกรองผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
จากผู้ที่ไปสัมผัสเสี่ยงสูงในคลัสเตอร์ต่างเนี่ยนะฮะ
ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ก็จะเร่งควบคุมโรคเช่นเดียวกับจังหวัดอื่นในภาคใต้ครับ
นี่แหละค่ะก็ให้ดูสถานการณ์โควิดในประเทศควบคู่กันไปนะคะ ฮะ